แล้วจะพาไปดูคือเรือที่บรรทุกสินค้าน่ะเหมือนกับว่าน้ำมันขึ้นสูงน้ำมันแรง
เรือเสียการทรงตัวแล้วสุดท้ายไปฟาดเข้ากับโป๊ะ
นี่ดูกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้เรือบรรทุกสินค้ากับโป๊ะคุณผู้ชมเห็นไหม

อ่านี่คือจังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมคะกล้องวงจรปิดตรงวัดบางกระจะที่อยุธยาเนี่ยนะ
จับภาพเหตุการณ์ไว้ได้เรือบรรทุกสินค้าอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเสียหลักไปฟาดโป๊ะ
ตรงหน้าวัดนะคะพังเสียหายเลยนี่ช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะ
นักข่าวของเราค่ะพอเห็นคลิปนี้แล้วเราก็ลงพื้นที่ไปดูปรากฏว่าจุดตรงนี้มันเป็นสามแยกน้ำวนด้วย
แล้วระดับน้ำมันก็เพิ่มสูงน้ำไหลแรงค่ะเป็นสีแบบนี้
สีแบบน้ำตาลน้ำตาลขุ่นๆเข้มๆมาค่ะ ส่วนเรือบรรทุกสินค้าลำนั้นเนี่ย
ปรากฏว่ามีเรือโยงเนี่ยลากจูงฝ่ากระแสน้ำไหลแรงไปได้แล้วนะคะ
แต่ดูสภาพสิสาลงสาราวัดเนี่ยก็โดนน้ำท่วมแบบนี้
ซึ่งไปคุยกับทางเจ้าของคลิป กล้องวงจรปิดนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเห็นแล้วแหละ
ว่าเรือยงลากจูงเรือบรรทุกสินค้ามาจากทางอ่างทองใช่ไหม
ก็ล่องมาตามเส้นแม่น้ำเจ้าพระยาจะมุ่งหน้าไปปฐุม
พอมาถึงตรงนี้จุดตรงนั้นมันเป็นสามแยกน้ำวนนะคะ
เรือโยงเนี่ยเสียหลักแล้วก็ไม่สามารถที่จะลากจูงเรือบรรทุกสินค้าได้คุณผู้ชม
จะผ่านวังน้ำวนตรงนั้นผ่านไปไม่ได้
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นค่ะแล้วเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสบอกว่า
คนขับเรือน่ะแจ้งอัตมามาแล้วนะโป๊ะของวัดเนี่ย
ที่มันพังเสียหายเขาแจ้งมาแล้ว
ว่าเดี๋ยวเขาจะซ่อมแซมโป๊ะข้ามฟากให้แล้วเดี๋ยวหลังจากน้ำมันลดลงก่อน
จะเข้ามาสำรวจความเสียหายอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ อืม